มีชาวบ้านนะคะเขาร้องเรียนบอกว่าภายในวัดแห่งหนึ่งในอำเภอพระสมุทรเจดี
จังหวัดสมุทรปราการ มีพระลูกวัดเนี่ยมั่วสุมเสพยาเสพติดกัน
พระในวัดนะคะมั่วสุมเสพยาเสพติดกันไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมค่ะ
ทหารเลยสนที่กำลังกับตำรวจนะคะไปตรวจค้นวัดแห่งนี้
นำพระมาตรวจปัสสาวะสรุปแล้วปัสสาวะสีม่วงค่ะ
ทำยังไงล่ะคะทีนี้จับศึกสิคะนายวรพฤษศรีใยประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง
พร้อมด้วยตำรวจและทหารคอสชประจำอำเภอพระสมุทรเจดี
สมุทรปราการเข้าตรวจค้นวัดไตรมิตรวรารามในตำบลแหลมฟ้าผ่า
หลังจากที่ได้รับร้องเรียนจากศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยนะคะบอกว่ามีพระภิกษุมั่วสุมเสพยาเสพติด
ก่อนที่จะประสานพระใบดีกาธนากรยานยานโกรสนะคะ
ซึ่งเป็นพระวิญญาธิการประจำอำเภอพระสมุทรเจดีผู้ช่วยเจ้าอาวาสเข้าตรวจสอบ
จากการตรวจสอบและสุ่มตรวจปัสสาวะพระภิกษุจำนวน สิบห้า รูป
พบว่าพระธรรมรัฐกิติปัญโยหรือว่านายธรรมรัฐแจ่มกระจ่างอายุ ยี่สิบแปด ปี
มีสารเสพติดในปัสสาวะก่อนจะนำตัวไปศึกกับเจ้าอาวาส
หลังจากนั้นนำตัวมาค้นภายในวัดในกุฏิเนี่ย
ก็พบอุปกรณ์การเสพอีกหลายรายการ
จากการสอบสวนนายธรรมรัฐให้การบอกบวช
แล้วก็จำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ หกถึงเจ็ด เดือน
ส่วนยาบ้าซื้อมาจากนายแจ๊ดไม่ทราบชื่อแล้วก็นามสกุลจริง
ราคาเม็ดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
เจ้าหน้าที่ก็เลยประชุมวางแผนกัน
ติดต่อให้นายแจ๊ดเนี่ยคนนี้นะนายแจ๊ดเนี่ย

นี่ไงกำลังไปเปิดประตูนี่ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ

พอมาถึงตำรวจก็เข้าไปรวบตัวได้แบบนี้เลยนะคะ
ไปเร็วๆมันจะวิ่งแล้วมันจะวิ่งแล้ว มันจะวิ่งแล้ว หมู หมูไปสิ พอได้ตัวในแจ๊ดมาก็เอาตัวมาสอบสวน
ทราบชื่อจริงชื่อว่านายอุเทนเผ่าเพ็งอายุ สามสิบ ปี
ตรวจค้นในกระเป๋ากางเกงพบยาบ้า ห้าสิบเอ็ด เมตร
มีไอซ์ด้วยน้ำหนักรวม สี่จุดศูนย์หนึ่ง กรัม
จากนั้นนำตัวไปตรวจค้นที่ห้องพักต่อนะคะ
บ้านพักอยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรหมอบ้านตึกตำบลในคลองบางปรากฏ
ยึดยาบ้าได้เพิ่มเติมอีก สองร้อยสามสิบ เม็ดค่ะ
แจ๊ดให้การบอกเคยทำงานเป็นพนักงานฝ่ายผลิตของบริษัทผลิต
นั่งร้านเหล็กแห่งหนึ่งที่พระสมุทรเจดีนี่แหละ
ก่อนที่จะลาออกมาประมาณ สองถึงสาม ปีแล้ว
หลังจากนั้นมารู้จักกับนายเจมส์ไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริง

ทราบว่าในเจมส์มีอยู่บ้านอยู่แถวทุ่งครุ
ชักชวนให้มาร่วมลงทุน

ก็เลยมาร่วมลงทุนขายยาบ้าด้วยการขายให้กับกลุ่มเพื่อนของตัวเองและผู้ใช้แรงงาน
โดยเฉพาะพระลูกวัดแห่งนี้

เคยเอามาส่งแล้ว แปดถึงเก้า ครั้ง
แต่สุดท้ายแล้วก็มาถูกจับกลุ่มตัวได้นี่แหละ

การลงทุนมีความเสี่ยง

เรื่องของยาบ้าอย่าไปเข้าใกล้ค่ะ